คราวนี้มาดูความศักดิ์สิทธิ์ของหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าให้โชคให้ลาบกับสาธุชนจนติดอกติดใจ
ต้องกลับมาไหว้ขอพรกันอีกไม่ขาดสายเลยค่ะ

คือเอาจริงนะเห็นตาทองอย่างนี้

ก่อนขึ้นชกจะต้องมีทองเต็มคออย่างนี้แหละ
นี่แหละถึงแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ความเลื่อมใสของสาธุชนที่มีต่อตาทอง
สาราการประเรียนวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่แหละค่ะ
จุดนี้มีสาธุชนมีนักเสี่ยงโชคมาขอโชคลาภกับตาทองนิ้วรายกันเยอะเลย
และจุดสำคัญที่จะต้องดูก็คือคืออ่างน้ำมนต์นะคะ
อ่างน้ำมนต์ที่นี่จะมีกระจกใสปิดทับเอาไว้ป้องกันการคลาดเคลื่อ
คือผ่านการพาสเจอร์ไรมาแล้ว จะไม่มีจะไม่มีเชื้อโรคปะปนแน่นอน แบบ
มันไม่เกี่ยวเลยเขาไม่อยากจะให้ฝุ่นมันลงไปหรือใครเอานิ้วไปจิ้มไปชี้
อย่างพนักงานบริษัทขนส่งเอกชนท่านนี้นะคะ
มากราบไหว้รูปปั้นตาทองนิ้วรายแล้วครั้งหนึ่งจนถูกรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
คราวนี้ติดใจค่ะเลยชวนครอบครัวมาด้วย
เพราะเลื่อมใสสัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
การมาครั้งนี้นอกจากยกมือกราบไหว้ขอพรกับท่านแล้ว
สิ่งสำคัญเลยก็คือล้วงไข่ในคล่อง
อาจัดให้ดิจะได้หายคล่อง

อธิษฐานขอพรกับตาทองปุ๊บอะล้วงล้วงล้วง
ตาทองจะให้อะไรนะเธอก็ล้วงออกมา
ปองซ่องปองสามปอง
โอ้โหไอ้ลูกกลมที่นี่มันใสเนอะ
ตรวจสอบได้โปร่งใส

แล้วเธอได้มาแบบนี้เธอว่าไงเธอบอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่นะตาทอง

และเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ตาทองชุดใหญ่เลย จัดไป
นอกจากได้การได้ล้วง

ไปดูลอตเตอรี่ที่แผงสิคะคุณ
เป็นความสบายอกสบายใจว่าได้มาได้ทำแล้ว
ส่วนมันจะเป็นไปตามที่มุ่งหมายไว้ไหม
อันนี้ก็ต้องทำใจไว้เผื่อด้วยนะคุณ
มันต้องเผื่อใจห้าสิบห้าสิบนิดนึง

แต่ว่าถ้าพูดถึงวัดดังอย่างวัดสว่างอารมณ์แล้ว

มีสาวคนหนึ่งบินตรงลงมาจากสวิสเตอร์แลนด์
มาลงณหน้าทองที่นี่เลยจ้า
มาไกลถึงสวิสเตอร์แลนด์ จากยุโรปสวิตนะนะ โอ้โหมาถึงที่นี่เลย จ้า เลย
บินตรงจากสวิสเตอร์แลนด์เดินทางมาที่นี่
มาขอพรขอโชคขอรับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
และมาทำพิธีลงนะหน้าทอง
ลงเส้นวาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ชื่อว่าคุณสวรรคคาสไมเออร์นะคะ
เขาเดินทางมาจากประเทศสวิสเตอร์แลนด์
ทำพิธีลงหน้าทองกับอาจารย์ฤษีเนรแบบนี้นะคะ
เธอบอกอย่างนี้ว่าติดตามข่าวอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

แล้วช่วงนี้ตัวเองมีเวลาว่าง

พอมีโอกาสมาเมืองไทยก็ตรงมาที่อาสมเลยนะคะ
ลงหน้าหน้าทองศักยันต์ครูลงเส้นวาสนา

นานจะได้มาทีนะคะเสริมสิริมงคลกันไป

เธอก็ทำการจุดทูปเสี่ยงทายด้วย

ก็ดูมาทั้งหมดนี่แหละค่ะคุณ มันจะเยอะไป มันก็มีอยู่แค่สอง
ก็ดูแล้วก็บวกลบคูณหารผสมผสานกันเอาเอง
นี่คุณกำลังจะบอกว่าเรื่องของการลงทุนมันต้องกระจายความเสี่ยงเหรอ

ต้องต้องเลือกดูอะต้องยอมอะ
พอกระจายความเสี่ยงทีไรต้นทุนมันสูงไง
เรื่องของการลงทุนมันก็มีได้มีเสียราคา